คุณผู้ชมครับเราไปดูความคืบหน้าเรื่องนี้
มันเป็นสองคดีซ้อนกันอยู่

ก่อนหน้านี้มันเกิดเหตุการณ์ที่มีลูกคนหนึ่งคุ้มครั่ง
มีคนกระซิบบอกว่าถ้าฆ่าพ่อฆ่าแม่จะรวย
ก็ก่อเหตุไปฟันพ่อเสียชีวิตฟันแม่ฟันพี่บาดเจ็บ
ถูกนำตัวไปคุมขังในห้องขัง
ทีนี้มันไปขังรวมกันกับผู้ต้องหาคนอื่น

แล้วมันเกิดเหตุการณ์ผู้ต้องหาที่อยู่ในห้องขังเดียวกัน

พ่อแม่สงสัยว่าเอ๊ะตำรวจซ้อมหรือเปล่า
แต่ตำรวจบอกว่าคนที่ฆ่าพ่อฆ่าแม่
เป็นคนซ้อมผู้ต้องขังด้วยกันในห้องขัง
ทีนี้เขาเลยเอากล้องวงจรปิดมาให้ดู
ไปชมภาพในกล้องวงจรปิด

คือไม่ยั้งเลยค่ะ

ทั้งกระทืบทั้งต่อยทั้งทุบเนี่ยค่ะ
เอาคนคุ้มครั่งไปขังรวมกันกับคนที่ถูกขัง
แล้วมันก็ต้องเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมาถูกไหม

ผู้ชายที่ฆ่าพ่อตัวเองแล้วก็ทำร้ายแม่กับพี่เนี่ยเป็นผู้ป่วยจิตเวท

แล้วจากที่เห็นภาพคุณผู้ชมคือแบบไม่ยั้งอะ
ไม่ยั้งจริงวิ่งเข้าไปเอากระทืบหน้าก่อนเลย
แล้วก็ต่อยต่อยต่อยทุบที่หัวอย่างเดียวเลย

คือเป็นภาพเหตุการณ์นาทีของผู้ต้องหาที่ก่อเหตุ
ฆ่าพ่อแท้ของตนเองที่ใช้มีดปาดมีดแทงเนี่ยนะฮะ
พุ่งเข้าไปกระทืบนายชวลิตจำปาหวายอายุยี่สิบเจ็ดปี
นายคนนี้เป็นผู้ต้องหาในคดียาเสพติด
แล้วถูกนำตัวไปคุมขังในห้องเดียวกัน
กับผู้ต้องหาที่ฆ่าพ่อของตนเองที่คุ้มครั่ง
ที่เป็นผู้ป่วยจิตเวทนี่แหละนะฮะ
พันธุ์ตำรวจเอกวิโรธรัฐจันประดับเป็นผู้กำกับโรงพักหนองเรือจังหวัดขอนแก่นบอกว่า
หลังเกิดเหตุการณ์ นำคนเจ็บที่ถูกกระทืบส่งโรงพยาบาล
แล้วก็เดินทางไปเยี่ยมคนเจ็บพร้อมกับนำคลิปจากกล้องวงจรปิดเนี่ยไปให้พ่อแม่คนเจ็บได้ดู
เพื่อยืนยันว่าตำรวจไม่ได้ทำร้ายผู้ต้องหาตามที่พ่อแม่เขาตั้งข้อสงสัยเอาไว้
แต่เป็นเหตุการณ์ที่ผู้ต้องหาทำร้ายกันเอง
โดยนายชวลิศไม่ได้มีการต่อสู้เลย
พร้อมทั้งยืนยันว่าทางครอบครัวคนเจ็บบอกว่าได้มีการตั้งกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว
เพื่อคลายความแคลงใจให้กับญาติของคนเจ็บที่ถูกทำร้าย
ยืนยันตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจ
ไม่ได้ปฏิเสธความรับผิดชอบ
เพราะต้องยอมรับว่าตำรวจก็บกพร่องทำไมถึงไม่ควบคุมดูแล
ทำไมถึงไม่มีคนเข้าไปตรวจสอบ
และต้องสรุปผลให้เสร็จภายในสิบห้าวัน
เพราะตามความเป็นจริงมันต้องแยกไหม

และมีอาการคุ้มครั่งฆ่าคนมาก่อน
แต่เอาไปขังรวมกันกับผู้ต้องหาที่เป็นคดีอื่น
แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยโรงพักห้องขังในโรงพักต่างใช่
มีห้องเดียวแล้วก็ขังรวมกันหมดนะคะ
จะเป็นคดีลักทรัพย์จะเป็นคดีช่อกงจะเป็นคดีฆ่าคนตายหรืออะไรก็ตาม
รวมอยู่ห้องเดียว เนี่ยมันต้องมันต้องตั้งกรรมการสอบว่า
ตำรวจเขาเขาทำถูกต้องหรือเปล่านะฮะสำหรับผู้ต้องหาที่ก่อเหตุ
คดีเดิมก็คือฆ่าพ่อแท้เสียชีวิต
แต่เมื่อเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายมันเกิดขึ้นก็ต้องโดนแจ้งข้อหาเพิ่ม
ซึ่งเรื่องนี้ตำรวจให้ข่าวไว้นะคะบอกว่าสาเหตุ
ตำรวจก็ไปถามนะคือพอเจอแล้วก็รีบเข้าไปช่วย
แล้วก็ไปถามคนเกาะเหตุว่าทำแบบนี้ทำไมทำร้ายเขาทำไม
เขาบอกว่าไงรู้ไหมคือคนนี้กรนเสียงดัง
คือตอนที่เกิดเหตุผู้ต้องหาที่เป็นเรื่องยาเสพติดนอนหลับอยู่
แล้วกรนเสียงดังเขาบอกว่าเขาได้ยินเสียง
มีคนมาบอกเขาว่าคนนี้เป็นคนไม่ดีส่งเสียงดังรบกวน
ต้องฆ่าให้ตายถึงจะมีความสุข ก็ประสาทหลอนไง
แล้วก็เลยพอหลังจากนั้นก็เลยพุ่งเข้าไปทำร้ายเลยค่ะ
สุดท้ายโดนอีกหนึ่งข้อหาหลังจากโดนข้อหาฆ่าคนตายไปแล้วนะ
โดนข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนบาดเจ็บสาหัส

ต้องบอกว่ามันเป็นคดีที่ต่างกรรมต่างวาระกันนะครับ
แต่ว่าเป็นผู้ต้องหาคนเดียวกันนะฮะ
เดินร้องไห้ออกมาเสื้อสีเขียวเนี่ย
เป็นแม่ของนายชาวลิศที่บาดเจ็บอยู่

บอกว่าลูกชายอาการสาหัสมากเลยสลบไม่ได้สติ
ไม่รู้สึกตัวตั้งแต่นำตัวส่งโรงพยาบาล

ไม่เชื่อว่าผู้ต้องหาทำร้ายร่างกายลูก
ถ้าทำร้ายร่างกายในห้องขังจริงไม่น่าจะช้ำแค่ระดับคอขึ้นไปเท่านั้น
แต่ว่าคุณผู้ชมดูจากภาพเนอะเขากระทืบตั้งแต่ศีรษะลงมา
คือกระทืบแค่ส่วนหัวคือคุณแม่บอกว่า
ก็ถ้าเป็นคนคุ้มคลั่งเป็นคนแบบป่วยจิตเวทป่วยทางจิตจริงอะ
เขาน่าจะทำร้ายแบบ ทุกที่อะน่าจะทำแบบสเปะสปะทำทั้งตัว จุดอื่น

ใช่แม่เขาบอกว่าทำไมตามตัวไม่มีบาดแผลไม่มีร่องรอยฟกช้ำ
ตำรวจที่มาพบที่โรงพยาบาลก็เลยเอาคลิปให้คุณแม่ดู
แต่ก็ไม่เชื่อว่าลูกชายทำไมนอนนิ่งอยู่เฉย
ไม่เห็นหน้าเห็นตาในคลิปเห็นแค่มีชายคนนึง
ลุกขึ้นไปเตะแบบไม่ยั้งเพราะครั้งก่อนที่ลูกชายถูกจับ
ก็เชื่อว่าตำรวจเคยซ้อมลูกมาแล้วครั้งหนึ่งเหมือนกัน

ใช่แล้วคุณแม่ก็บอกว่าในคลิปมันดูไม่ออกหรอกว่าเป็นลูกแม่หรือเปล่า

ทำไมอยู่โดนคนเข้าไปทำร้ายแล้วจะนอนนิ่งอย่าง

ดูคลิปแล้วก็มีคำอธิบายของตำรวจบอกว่า
ตำรวจที่เฝ้าอยู่หน้าห้องขังออกไปเข้าห้องน้ำพอดี
ระหว่างตอนนั้นเนี่ยผู้ต้องหาที่โดนจับเป็นคนบ้าแล้วก็ไปซ้อมลูกชาย
ซึ่งดูจากกล้องวงจรปิดแล้วแต่ก็ไม่เชื่อว่า

คือคุณแม่ยังเชื่อว่าลูกไปโดนทำร้ายที่อื่นมาโดยตำรวจ
แล้วไม่เชื่อว่าคนที่โดนกระทืบในคลิปเป็นลูกของคุณแม่เอง
แต่เชื่อว่าตำรวจน่าจะซ้อมลูกมากกว่า
และอยากขอความเป็นธรรมในเรื่องนี้
ก็เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายนะครับ
คุณแม่ก็ยังคงคลังแทงใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น
แต่ตอนนี้อาการยังคงสาหัสอยู่
ยังคงไม่ได้สติอยู่นะครับ